ติดตามไทยรัฐจอบประเด็นกันต่อนะครับ

รักษาราชการแทนอธิบดีกรมราชธรรม

ยืนยันผลการตรวจสอบร่างกายของนายอาเด็มคาราดักนะครับ
พบว่าไม่มีการทำร้ายร่างกาย
เมื่อวันก่อนนะครับซึ่งก็ไปตรงกันกับเรื่องที่ทางด้าน
มีการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการสร้าง
สถานการณ์เพื่อนำไปต่อสู้ในชั้นศาลครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นนาทีที่นายอาเด็มคาราดัก
หนึ่งในผู้ต้องหาคดีระเบิดราชประ

ก่อนถูกนำตัวเข้าไปยังสารทหาร

อาเด็มได้ร้องขอความเป็นธรรมเมื่ออยู่ต่อหน้าศาล

พร้อมเลิกเสื้อขึ้นให้สารดูรอยช้ำตามตัว
และกล่าวผ่านล่ามว่าเฉพาะในเดือนนี้
เขาถูกซ้อมทรมานถึงสองครั้งในเรือนจำ
เหตุการณ์นี้ทำให้นายกรอบเกียรติกษีวิวัฒน์

รักษาราชการแทนอธิบดีกรมราชธรรม
พร้อมด้วยนายอายุสินทบพันธ์
ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร

ไม่ได้มีการซ้อมในอาเดมคาราดัก

เรือนจำพิเศษกรุงเทพเข้าไปตรวจสอบแล้ว
ไม่พบว่ามีการซ้อมหรือทำร้าย
พร้อมตั้งข้อสังเกตว่านี่อาจเป็น
แนวทางการต่อสู้ของผู้ต้องหา
เมื่อเห็นว่ามีสื่อต่างชาติอยู่เป็นจำนวนมาก
หลักสี่ใช้ควบคุม ผู้ชุมนุม
มันก็เหมือนกันอย่างนั้นนะครับ
ประการที่สอง คือกรณีที่ ขอช.

อ้างว่าถูกซ้อม

ทำร้ายร่างกายถึงสองครั้งภาย

ได้ ขอให้ผู้อำนวยการ

ธรรมนะครับท่าน นายแพทย์วีรกิจนะครับไปตรวจสอบนะครับนายแพทย์วีรกิจก็โทรศัพท์มารายงาน
เช่นเดียวกับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ว่าเป็นเพียงการสร้างสถานการณ์

เพื่อต้องการใช้เป็นข้ออ้างในการต่อสู้คดี
ขณะที่พลตำรวจตีทรงพลวัฒนาชัย
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า

ซึ่งตามกระบวนการหากพบว่ามีการทำร้ายร่างกายจริง
สามารถแจ้งความดำเนินคดีได้
แต่หากผู้ต้องขังทำร้ายร่างกายตัวเอง

ผู้ที่ถูกพาดพิงก็สามารถร้องทุกข์กล่าวโทษ
ดำเนินคดีกับนายอาเด็มได้เช่นกัน
และไม่ว่าผู้ต้องหาจะถูกทำร้ายจริง

หรือพยายามทำร้ายร่างกายตัวเอง
เพื่อให้เป็นข้ออ้างในการต่อสู้ในชั้นศาล
ก็เป็นสิ่งที่ผู้เกี่ยวข้องต้องหาหลักฐาน

ให้กับวงการยุติธรรมของไทย
ตามคำกล่าวที่พลเอกประวิตรวงสุวรรณ

ปกปิดเอาไว้ได้